น่าสนใจต้องจับตาหลังจากนี้ค่ะอาจารย์

ทั้งในสภาและนอกสภาจะเกิดอะไรขึ้นคะ เอา

ผมคิดว่าหลังจากนี้คืนนี้แปดพักเขาก็ประชุมกัน

คำถามคือเราจะทำอะไรได้บ้าง
หมายถึงว่าเจออย่างนี้ทำอะไรได้บ้าง
คำตอบก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว
ร้องสารรัฐมนูลอาจจะได้แต่ว่าไม่เป็นประเด็นแล้ว ครับ
เพราะถึงเป็นที่ยอมรับก็คือว่าถึงโหวตได้ก็เชื่อว่า

อันดับสองตามมาก็คือ
ก็คงตกลงกันว่าให้เพื่อไทยแถลง
ให้คุณพิธาแถลงเพื่อส่งไม้ต่อ
ให้เพื่อไทยเป็นผู้เสนอชื่อแคนดิเดต
แล้วก็ สภาก็จะนัดหมายกัน
ก็เสนอชื่อคุณเศรษฐา
ผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านอาจจะเว้นไปอีกสักอาทิตย์หนึ่ง

ผมว่าเขาเสนอเต็มแม็กซ์สามคน อืม

จนหมดสิ้นแล้วแล้วยังไง
หมดสิ้นแล้วยังไงไม่ผ่าน
แล้วก็สว เกิดส่งสัญญาณมาว่า
ถ้ายังกอดอยู่กับก้าวไกลก็ไม่ผ่าน
ที่อาจารย์พูดมาสามคนของเพื่อไทยนี่เกือบเดือนแล้วนะฮะ

เศรษฐา เศรษฐาไม่ผ่าน ครับ
อุ้งอิงอุ้งอิงไม่ผ่าน
ชัยเกษมเว้นแต่ว่าเพื่อไทยบอกส่งคนเดียว
คือเศรษฐาดูคะแนนแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านก็แค่เศรษฐา

คำถามที่น่าเสียวไส้คือ
ถ้าสวส่งสัญญาณว่าถ้ายังเกาะอยู่กับก้าวไกล

ถ้าสลัดก้าวไกลหรือไม่อยู่กับก้าวไกล

ครับ อาจารย์ ต้องมีสูตรใหม่ ว่ายังไง ค่ะ ค่ะ

คือรอบแรกเนี่ยเชื่อว่าเป็นไปตามที่อาจารย์สุภาพพูดนะ

อันนี้คงเป็นสิ่งเป็นภาพที่เราจะได้เห็นนะคะ
แล้วก็ประธานสภาก็คงจะต้องบอกว่าประชุมรอบหน้าเมื่อไหร่ นะคะอืม
ทีเนี้ย คุณพิธาเองและทางพรรคก้าวไกลก็คงจะต้องมีแถลงการณ์ นะคะครับ
ว่าตอบเนื่องจากคุณพิธาไม่มีโอกาสได้ถูกเสนอชื่อแล้ว
ก็จะส่งไม้ต่อ ซึ่ง step นี้เราเห็นแน่ๆนะคะ
ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยในดังนั้นในการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่
สองนี่ต้อง เรียกว่าเป็นรอบที่สองรอบแรกคือคุณพิธา ครับ
รอบที่สองก็จะเป็นคุณเศรษฐาแน่ๆนะคะยังเป็นแปดพรรคร่วมเดิม
หรืออาจจะมีบางพรรคกระเด็นออกไปอันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะว่าอาจจะเห็นเขาเขารางของความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับบางพรรคนะคะ ครับ
แต่สมมุติว่าเป็นแปดพรรคเดิมอยู่เนี่ยแล้วคุณเศรษฐาไม่ได้
แล้วมันมีสัญญาณนะคะอย่างวันนี้ไม่ใช่เฉพาะสัญญาณจากสว.
มีสัญญาณจากคุณอนุทิน นะคะที่เพิ่งพอพูดเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งรอบเนี่ย ครับ
ว่าถ้ามีก้าวไกลจะไม่โหวตให้ ดังนั้นรอบต่อไปเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะ อืม
ที่ เพื่อไทยอาจจะบอกว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่าง เศรษฐกิจ เป็นตัวรุมเร้านะคะ
คือพูดง่ายๆว่าอาจจะต่างจากที่อาจารย์สุภาพ พูดนิดหนึ่ง นะคะ ครับครับ
คือถ้าเพื่อไทยเลือกที่จะเสนอทั้งสามคนคือคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งและคุณหมอชัยเกษมเนี่ย
มันจะใช้เวลา นะ คะแล้วยังคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปไกลถึงอาจารย์ชัยเกษม อะนะคะ อ่า อืม อืมค่ะ
อย่างมากที่สุดก็คือลองคุณอุ๊งอิ๊งแปดพรรคเดิมเพื่อที่จะยืนยันว่า
อันนี้เราทำสุดทางแล้วสุดความสามารถแล้วแต่สวไม่โหวตให้ ครับ
อันนี้ก็เป็นทางหนึ่ง แต่อีกทางหนึ่งก็คือว่ามันเกิด ปฏิกิริยาจากสังคมนะคะ ครับ
หรือข้อเรียกร้องซึ่งมันมันเรื่องราวเหล่านี้มันสร้างคำอธิบาย
และสร้างเรื่องราวได้ แล้วบอกว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องมีการเสนอชื่อ
ดังนั้นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งในรอบที่สาม อาจจะถูกเสนอมาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนแปดพรรคร่วมเดิม ครับ
อันนี้อาจจะเป็นกระบวนการที่เร็วขึ้นได้
นี่แรงเสียดทานแรงกดดันพุ่งตรงไปที่เพื่อไทยพุ่งตรงไปที่ก้าวไกลใครกดดันกว่ากันฮะ
ไอ้เชือกเชือกกล้วยที่มัดข้าวต้มมัดมันจะคลายเมื่อไหร่ฮะและใครจะเป็นคนคลายครับ
เพื่อไทยจะถูกกดดันหนักกว่า ค่ะ
ก้าวไกลเนี่ย คือผมว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าไม่ผ่าน ครับ
แต่เขาต้องต้องดิ้นกันให้สุดฤทธิ์
เพราะการไม่ผ่านของก้าวไกลในลักษณะอย่างนี้คืออนาคตของก้าวไกลในวันหน้านะ
แต่การผิดพลาดของเพื่อไทยในวันนี้ก็คือ อนาคตของเพื่อไทยในวันหน้านะวันหน้า
นี่เป็นครั้งแรกนะที่พักที่หนึ่งกับพักที่สองมารวมกัน
แล้วมีเป้าหมายไปสู้กันในสนามครั้งใหญ่ข้างหน้า
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราไปดูบรรยากาศสด
นะครับ เห็นว่าจะมีการไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญด้วยเรื่องมติของรัฐสภา

ครับ ระวังพี่ มา
ติที่ออกมาวันนี้นะครับ

พักเก้าไกลจะไปยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลเลยไหม
ก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ยังต้องคุยกันในพักก่อน
แต่ว่าทางอาจารย์สุภาพแล้วก็อาจารย์ศิริพันธ์ได้แสดงความเห็นไปแล้ว
นะครับก็เผือกร้อนที่ต้องวินิจฉัยน่าจะไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ

ในกรณีนี้หมายความว่าทางฝั่งก้าวไกลหรือสส.
ก็น่าจะเป็นพรรคร่วมแปดพรรคนะคะเป็นคนเสนอ
แต่อย่างที่อาจารย์สุภาพได้วิเคราะห์ไปค่ะว่ากระบวนการก็คงจะใช้เวลาพอสมควร ครับ
ตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้เราเห็น ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ถ้าเราเทียบเคียงจากกรณีคุณธนาธรครั้งที่ แล้ว ฮะ ครับ
ศาลมีมติเช่นเดียวกันเดือนพฤษภาคม
มันมีคำวินิจฉัยเดือนพฤศจิกายน
นั่นคือ หก เดือนนะคะคือใช้เวลา
กรณีนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่ามีคนร้องไปที่ศาลให้วินิจฉัยเรื่องกระบวนการวันนี้ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญค่ะ
รัฐธรรมนูญเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาพอสมควร ซึ่งณวันนั้นเนี่ยก็คงมีรัฐบาลไปแล้ว ครับ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ส่งวินิจฉัยเนี่ย มันจะคาอยู่ตรงที่ว่า บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ มันจะมันจะเป็นบรรทัดฐาน

มันจะมีหลายกรณีที่จะเอาเรื่องนี้ไปอ้างกัน
ขอยกตัวอย่างประเด็นที่อาจารย์สุภาพพูดเลยนะคะ
สมมุติว่าในกรณีเลือกตั้งมา สมมติว่ายังใช้รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ เลือก ครับ
ตั้งมาแล้วมีพรรคการเมืองพรรคเดียว ที่ได้เกิน ยี่สิบห้า ที่นั่ง ครับ
ตามรัฐมนูลใช่ไหมคะพักอื่นเนี่ย
เสนอท่านแรกไปแล้วไม่ผ่าน

เพราะไม่มีคนอื่นที่มีคุณสมบัติเหมาะสม
อันนี้คือตัวอย่างที่มันจะกลายเป็นบรรทัดฐาน
ที่จะทำให้เกิดทางตันทางการเมือง อ่า
ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นคำถามว่า

ถ้าเป็นคนนอกเนี่ยก็จะเป็นคนนอกที่
ไม่ได้อยู่ภายใต้กติกาอ่า

นะคะก็ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรามองในมุมนี้เนี่ย
ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยก็จะเป็นบรรทัดฐานที่ที่ดีนะคะ
คือผมทำข่าวรุ่นเก่าเนี่ย
วงการเมืองแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีผู้ใหญ่ในวงการ

ทุกคนเกรงใจคุยกันได้
ผู้ใหญ่เนี่ยเขาต้องคอยระวังว่า
บนเส้นทางของการเอาชนะอย่าทำลายหลักการ
ถ้าชนะแล้วทำลายหลักการ หลักการมันไปแก้ทีหลังไม่ได้นะ

อย่างวันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเลย
เอาชนะแต่ไปทำลายหลักการ

นี่คือนะครับถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ
อาจจะมีทางตันอาจจะมีปมที่

ขณะที่ตอนนี้นะครับในบรรยากาศของการประชุมที่อาคารรัฐสภา
นักข่าวก็นะครับแม้ว่าจะเสร็จสิ้นการประชุมแล้ว

ขณะที่ตามจุดต่างๆตอนนี้แน่นอนครับ
ยิ่งเริ่มเย็นตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
กลุ่มมวลชนต่างก็เริ่มไปเติม
ที่คุณผู้ชมเห็นอนุสาวรีประชาธิปไตยอยู่นั้นนะครับ
กลุ่มมวลชนก็ต้องบอกว่าหนาตาขึ้นกว่า
ตอนที่การประชุมนั้นยังไม่เลิกราไป
ขณะที่ตรงช่องกลางนะครับใต้รูปของผมเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องของการอภิปรายที่อยู่หน้าอาคารรัฐสภานะครับ

ทีนี้ขอกลับมาที่หน้าที่ของเพื่อไทยหลังจากนี้ไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าจังหวะการตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย
จากนี้ไปอาจารย์ทั้งสองท่านมองว่า
จะต้องระวังจุดไหนบ้าง
เพื่อเป็นการรักษาฐานเสียงของตัวเองด้วยค่ะ

หนึ่งเขาเป็นพรรคเก่าแก่กว่าครับ

ก่อนจะมาเป็นเพื่อไทยถูกยุบพักไปแล้วสองครั้งนะ

เขารู้แล้ว เขาโดยประสบการณ์เนี่ย ครับฮะ
สามความเป็นพักเก่าแก่กว่ามีเพื่อนมากกว่า

การประสานงานการเดินเกมทางการเมืองเนี่ย

เพื่อไทยเขาจะมีศักยภาพมากกว่า
ในเรื่องเดินเกมทางการเมือง ค่ะ

ตรงนี้ผมมองไม่ออกมองไม่ออก

ก้าวไกลก็ต้องปล่อยมือกับเพื่อไทย

จะต้องหาพักร่วมรัฐบาลใหม่
นะครับ อาจารย์ มองยังไงฮะ อาจารย์มองยังไงฮะ ถาม อาจารย์สิริพันธ์

มันจะไม่ได้เหมือนกับการขึ้นบันได
ซะทีเดียวมันจะเหมือนทางลาด ครับ

ก็บอกว่าถ้าเกิดก้าวเพื่อไทยขึ้นมาเป็น

อาจจะมีการขยับพรรคร่วมรัฐบาล

ชาติไทยพัฒนากับ ชาติพัฒนากล้า ครับ

แกนนำนะคะก็อาจจะมีมีการปรับนะคะ

แต่อย่างที่เราได้ฟังสัญญาณจากสว.

ตกลงเนี่ยสวไม่ได้โหวตให้

อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยนะคะ
เพราะว่าทางเพื่อไทยเอง

ตรงนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่
อะไรที่จะเป็นคำอธิบายสำหรับเพื่อไทย

เราก็จะร่วมกับเพื่อไทยแหละไปถึงไหนถึงกัน
แต่ว่าโจทย์ของก้าวไกลก็จะมีว่า

ในการโหวตรอบสองเสนอนายกรัฐมนตรีเนี่ย

แล้วบ้านเมืองจะอยู่อย่างไร นั่นสิ

การโหวตโดยการเคารพเสียงที่มากที่สุดในสภาเป็

ดันให้พรรคก้าวไกลมีความชอบธรรมอันดับหนึ่ง
จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้ก้าวไกลเสียสละ

มองไปที่ว่าสวไม่โหวตให้สวไม่โหวตให้

เพื่อไทยนะคะรวมกับพรรคอื่นๆ

ดึง ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เข้ามาเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสวเลย อืม
ตัวเลข สามร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ คือถ้าจะปิดสวิตช์สวมันมีอีกทางหนึ่งที่ทำได้แบบนี้ ครับ

ของก้าวไกลว่าก้าวไกลจะรับได้หรือเปล่า
คือทั้งหมดที่อาจารย์ว่าเนี่ยผมเห็นด้วย
แต่ว่าอาจารย์ต้องคำนึงเรื่องนี้นิดหนึ่งครับว่า
ในภาวะที่เป็นอยู่เราเห็นกันบนหน้าจอเนี่ย
รายทางที่จะการขยับตัวแต่ละก้าวแต่ละก้าวเนี่ย
ต้องคำนึงถึงระหว่างสองข้างทางที่

แต่โดยข้อเท็จจริงก็คือว่า
มันต้องขับเคลื่อนไปท่ามกลางสองข้างทาง ประชาชน
ที่ประชาชนเขาจับจ้องมองอยู่แล้วเติมเข้ามาเติมเข้ามาเติมเข้ามา
อันนี้ต้องระวัง
ผมไม่ได้ยุให้เขาออกมานะ

คือถ้าเราไม่มีเรื่องผลักดันไม่มีแรงกดดันจากข้างนอกเนี่ย
การขยับแต่ละก้าวอย่างที่อาจารย์สิริพันธ์ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
เอาเป็นว่าคราวหน้าถ้าโหวตกันเนี่ยมีคนเสนอชื่อคนอื่นมาแข่งกับเพื่อไทยเนี่ย
ก็ยุ่งแล้ว แล้วชนะด้วย อืม
ครับ ค่ะโอ้อาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมคะ ถ้า
ผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นไม่คงไม่มีใครอยากเล่นเกมนั้น
ยังไม่ถึงแน่ๆคือส่วนตัวเนี่ยมองว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย

ไปต่อไม่ได้ เพราะถ้าเสนอชื่อมาแข่งปุ๊บเนี่ยนะคะโดย สามร้อยสิบสอง เสียงยังเหนียวแน่นกันอยู่
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหมือนเดิม
แล้วเราจะเห็นท่าทางท่าทีของคุณอนุทิน
ครับ ที่ไม่โหวตให้รองประธานสภาที่เสนอโดยรวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วครับ
คุณอนุทินและคุณหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะคุณ วราวุฒิเนี่ยคุณวราวุธ
ก็ออกมาชัดเจนว่าไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ดังนั้นหมากรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเกิดขึ้นได้ยาก นะคะ ครับ
แต่ทีนี้ เห็นด้วยค่ะว่าคือทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลต้องเดินอย่างระมัดระวัง ฮะ
เสียใจนะคะอารมณ์ตอนนี้ต้องระวังไม่ให้ปะทุกลายเป็นความโกรธ
ถูกต้อง และความโกรธไม่ต้องต้องไม่ให้เป็นความเจ็บแค้น
ตรงนี้มันจะเป็นสเต็ปหรือขั้นที่ มันจะนำมาสู่อันตราย
คือตอนนี้มันเห็นอยู่แล้วว่ามีกองฟืนอยู่

ตรงนี้ก้าวไกลก็จะช่วยได้ไหม?
ช่วยให้มันไม่มีการเอาน้ำมันไปลาดไม่ทำให้เกิดวิกฤตไหมครับ
ก้าวไกลเนี่ยเขาไม่มีสถานะที่จะไปยุ่งตรงนั้น

ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก้าวไกลจะไม่รู้ไม่ชี้
ใครจะไปคาดหวังว่าให้ก้าวไกลไปช่วยเจรจาให้สมมติเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่ทำ ค่ะ

ค่ะสิ่งที่ต้องคิดก็คือว่าถ้าตราบใด
ยังมองมวลชนเนี่ยนะคะว่าถ้าตราบใดที่ยังเป็น
รัฐบาลการจับขั้วที่เขาเลือกมา
ก็คือเสียงข้างมากในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นแปดพรรคร่วมเนี่ย

คือพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนจากก้าวไกลมาเป็นเพื่อไทย
ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นความผิดหวังความเสียใจแต่ก็ยังรับได้
แต่ถ้าเกิดมันพลิกไปจากนี้มากเกินไปเนี่ยแหละค่ะมันจะก็จะกลายเป็น แรงปะทุของความความโกรธอันนั้นคือเป็นจุดที่ทางรัฐบาลปัจจุบันก็ต้องระวังด้วย